คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ในพื้นที่ภาคใต้กันหน่อย
ตอนนี้หลายจังหวัดต้องใช้คำว่าวิกฤตนะคะ
เพราะว่ามีน้ำป่าไหลทะลักเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชน
บ้านเรือนหลายหลังนะคะต้องอบพยพหนีน้ำ
มีภาพวินาทีชีวิตในหลายเหตุการณ์ค่ะ

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูที่นี่กันก่อนที่จังหวัดพัทธลุง
พัทธลุงเนี่ยค่ะมีมวลน้ำป่าจากเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
เขาบรรทัศน์พัทธลุงแล้วก็มีฝนตกหนักด้วยนะคะ
ที่อำเภอตะโหมดกงหราป่าบอน
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพคือน้ำเนี่ย
ไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่โซนริมเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่า
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงแล้วหลายพื้นที่ก็ถูกน้ำท่วมค่ะ

อายุสามสิบเขาขี่รถจักรยานยนต์บนถนนบ้านโคกยาถนนเพชรเกษม
ดูสิคะแล้วดูกระแสน้ำค่ะ
น้ำซัด น้ำเชี่ยวมาก
สุดท้ายเนี่ยนะรถจักรยานยนต์ของเขาเนี่ยจมหายไปต่อหน้าต่อตา
มันซัดไปเอาไม่อยู่ค่ะดึงไม่ไหวค่ะ
นี่ยังดีนะคนปลอดภัยเพราะว่าไปเกาะต้นไม้เอาไว้ได้
ไปดูวินาทีในการช่วยเหลือนะคะ
ขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับที่สตูนนะครับ

หลังจากฝนตกหนักตั้งแต่สิบแปดธันวาคมนะฮะ

ส่งผลให้เกิดภาวะน้ำท่วมฉับพลัน
และน้ำป่าไหลหลากพร้อมกันในสองอำเภอ
คืออำเภอละงูแล้วก็อำเภอควรโดนนะครับ
ทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยไหลเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนอย่างรวดเร็ว
โดยเฉพาะช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
นี่นะเดี๋ยวดูนะครับมีกระบะคันหนึ่ง
ฝ่าสัญญาณเตือนที่ทางกู้ภัยเนี่ยเอาแผงมากั้นเอาไว้ห้ามรถผ่าน
ปรากฏว่ามีคนเนี่ยไปเอาแผงกั้นออกนะฮะ

แล้วรถก็ขับฝ่ากระแสน้ำมาแต่ว่าไม่ไหวครับ
ตกไปในถนนนะครับซึ่งเต็มไปด้วยน้ำนะครับ
คนขับติดอยู่ในรถหนึ่งคนอีกคนนึงเนี่ย
ถูกน้ำพัดไปติดกับต้นไม้นะฮะโชคดีเจ้าหน้าที่ไปช่วยมาได้ทั้งสองคนนะครับ
หลายพื้นที่หนักค่ะคุณผู้ชมค่ะที่จังหวัดตรังเนี่ยเมื่อกลางดึก
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยและชุดประดาน้ำ
ไปช่วยเหลือนำตัวนายสุชาติอายุห้าสิบปี

นำออกมาจากบ้านที่ตำบลแหลมสอมอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรัง
คือน้ำจากเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยไหลเข้าท่วมบ้าน
ใช้เวลาสี่ชั่วโมงฝ่าน้ำลึกสองเมตรนะคะระยะทางยาวสี่กิโล

เจ้าหน้าที่ต้องเข้าไปช่วยคือบ้านหลังนี้อยู่ในสวนยางพาราด้วยนะคะ
สุดท้ายช่วยมาได้ค่ะแล้วก็นำตัวไปที่ที่ปลอดภัย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองไปดูวินาทีการช่วยเหลือค่ะ

สภาพคลื่นลมมรสุมกำลังแรงยังคงซัดเข้าหาแนวชายหาด
ชายฝั่งของนครศรีธรรมราชนะครับ
นี่เป็นซากของโลมานะฮะที่มาเกยตื้นอยู่นะครับ
ในพื้นที่ชายฝั่งที่อำเภอท่าสารานะครับ
คือตอนนี้ก็ระเนรนาศแล้วฮะนี่โลมานะครับ
ยาวสักหนึ่งเมตรหนักยี่สิบถึงสามสิบกิโลกรัม
เกยหาดอยู่ที่ชายทะเลนะครับ
เรื่องต้นพบว่าเป็นโลมาหัวบาดหลังเรียบนะครับ
ยังไม่ทราบเพศนะฮะน่าจะตายมาแล้วหนึ่งถึงสองวัน
ตอนนี้ก็ประสานกับเจ้าหน้าที่ศูนย์วิจัยทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลและชายฝั่ง
มาเก็บซากไปทำการตรวจพิสูจน์แล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะที่สงขลาค่ะมีชาวเน็ตเขาโพสต์คลิปลงติ๊กต๊อกแล้วเขาบอก
ยังสบายสบายน้ำไม่ท่วมมากยังหายใจได้ แต่ดูสิคะ นี่นะ

ยังกูสบายดี ยังไม่ท่วมมาก ยังกูสบายดี ยังไม่ท่วมมาก ยังหายใจได้อยู่ โอเค โอเค ไม่ต้องเป็นห่วง
ก็เป็นลักษณะเสียดสีนิดนึงอะค่ะบอกไม่ท่วมมากแต่นี่ถึงอกแล้ว
ยังหายใจได้ไงแต่ว่า แต่ใช้ชีวิตไม่ได้แล้วเนี่ยอยู่ยังไงอะ
อีกนิดนึงจะหายใจไม่ได้แล้ว
คือภาคใต้เนี่ย ช่วงปลายปีจะหนักอย่างนี้นะฮะ ยังกู สบายดียัง

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีเหตุเรือล่มเยอะมาก

นะครับ เรือสันทัดสมุทรสองขนาดกว้าง สิบสองจุดแปดห้า เมตร ยาว หกสิบเอ็ด เมตร
เป็นตู้คอนเทนเนอร์บรรจุไม้ยางพาราสามสิบหกตู้มีลูกเรือเก้าคนนะครับออกจากท่าเรืออำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีเมื่อสิบเจ็ดธันวาคมตอนหกโมงเช้าจะไปท่าเรือแหลมฉบังชลบุรีแล้วทะเลอ่าวไทยเนี่ยคลื่นลมแรงมากความสูงของคลื่นเนี่ย สองถึงสี่ เมตรนะครับน้ำทะเลก็หนุนสูงด้วย

เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูเรืออีกลำนึงนะคะไม่ได้เรือล่มเหมือนที่พี่อุ๋ยเล่าแต่ค
นี่ค่ะคือเป็นวินาทีลูกเรือบนเรือบรรทุก
น้ำมันลำนี้ถ่ายเอาไว้เรือลำใหญ่นะคะแต่ว่าคลื่นเนี่ย
ซัดเรือจนไปเกยติดฝั่ง
เป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ สองพันสามสิบเจ็ด ตันกรอสเป็นเรือเปล่า
ไม่ได้มีสินค้าอยู่บนเรือในเรือไม่ได้มีรอยทะลุอะไรนะคะ
เกยตื้นของเรือเนื่องจากว่าไม่สามารถใช้เครื่องจักรใหญ่ได้
ท้ายเรือเลยไปติดตื้นนะคะนี่ เลยต้องลากอ๋อ
บริษัทก็ขอการสนับสนุนเรือลากจูงจากท่าเรือน้ำลึกสงขลามาช่วยดึงเรือ
แต่ลมแรงคลื่นแรงมากคุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่ายังดึงไม่ได้นะคะ

คือเรือลำใหญ่ขนาดนี้ยังถูกคลื่นซัดเข้ามาที่ชายฝั่งนะฮะ
โอ้โหตอนนี้หนักจริงค่ะ
ส่วนเรื่องของเรือหลวงสุโขทัยเดี๋ยวเราตามให้นะฮะเดี๋ยวเราตามให้แน่นอนครับ